หลังจากที่โลกโซเชียลได้พากันแชร์เรื่องราวของสำนักสงร้างแห่งหนึ่งในจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ
โดยร่ำลือกันว่าที่นี่มีวิญญาณสิงอยู่ในรูปปั้นต่างๆจนดูน่ากลัวครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราเลยลงพื้นที่ไปเจาะประเด็นดูนะครับว่าสถานที่แห่งนี้นั้นมีความเฮี้ยนจริงอย่างที่กล่าวกันหรือไม่

บรรดาหุ่นปั้นต่างที่อยู่ในอิริยบทที่แตกต่างกัน
และอยู่ในสภาพที่แตกหักสุดโทรมตามการเวลาที่ผ่านมากว่า สี่สิบเอ็ด ปี
หลังพระอาจารย์ส้วนปัญญาธโรได้สร้างขึ้น
และนำมาตั้งอยู่ภายในสำนักสงฆ์อาจารย์ส้วน
บนที่ดินประมาณหนึ่งไร่ในอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรา
ก่อนที่ท่านจะมรณภาพเมื่อปี สองพัน
ทำให้หุ่นปั้นเหล่านี้ถูกทิ้งร้างดูน่ากลัว
และมีการร่ำลือกันว่าสำนักสงฆ์แห่งนี้มีวิญญาณสิงอยู่ภายในตัวหุ่น
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปยังสำนักสงร้างดังกล่าว
พบว่าเวลากลางคืนบรรยากาศค่อนข้างวางเวง
บริเวณทางเข้าสำนักสงฆ์มีรูปภาพพระอาจารย์ส้วนตั้งไว้
เมื่อเดินเข้าไปภายในมีต้นไม้ทั้งเล็กใหญ่ขึ้นปกคลุมและไม่มีแสงสว่าง
ทีมข่าวจึงนำไฟเข้าไปส่องสว่างก็พบรูปปั้นกุมาร
คน สัตว์ ฤาษีและยักษ์ตนต่างๆ ที่อยู่ในสภาพไม่สมบูรณ์
ตนแตกหักอยู่ในท่าทางต่างๆหากมองดูอย่างไม่สังเกต
จะพบว่าคล้ายคน จนทำให้คนที่จิตอ่อน จินตนาการไปว่าเป็นภูตผีปีศาจ
ชมวรรณสินลูกศิษย์พระอาจารย์ส้วนเปิดเผยว่า รูปปั้นทั้งหมดมีกว่า สามร้อย ตน
แต่ละตนจะมีดวงวิญญาณคอยประจำอยู่ พร้อมยืนยันในความฝัน
หุ่นทุกตัวสามารถขยับและเดินได้
รวมทั้งพระอาจารย์ส้วนก็เคยมาเข้าฝันและพูดคุยด้วยหลายครั้ง เขามาก็เขาเดินได้ฮะเขาเดินได้แล้วก็ทีนี้ก็ในฝันนะฮะเขาเดินได้แล้วก็หลวงพ่อท่านก็ หลวงพ่อท่านก็มาหา
เรื่อย ฮะมาคุยกับผมเรื่อยเข้าขวัญ ครับ คือเขามาในรูปของ ไม่ไม่วิญญาณวิญญาณที่ รูปรูปของหลวงพ่อเลย วิญญาณหนึ่งดีที่ก็ขวัญว่าเห็นว่าเป็นหุ่นเดินได้ นะแล้วผมก็จะตรวจน้ำให้เขา อ่าแล้วเขาก็จะไม่มารบกวน
ผมก็ฝันอะไรก็ฝันดีทั้งนั้นแหละ
ลุงชมเปิดเผยต่อว่านอกจากอภินิหารหุ่นทุกตัวขยับได้ตามที่ตัวเองฝันแล้ว
หลังเข้าฝันทุกครั้งก็ยังถูกรางวัลทุกงวดด้วย
พายเอราวัณก็เข้าขวัญก็เดินได้
พายเอราวัณช้างสามเสียนน่ะที่คุณเดินเดินคุณเห็นไหม อ่าอ่านั่น
ช้างทรงพระอินสวนครับครับมาเข้าฝัน
ถ้าเข้าขวัญที่ไรผมก็ถูกหวยแทบทุกที
ส่วนเรื่องที่วิจารณ์กันว่าสำนักสงฆ์แห่งนี้เป็นแหล่งมั่วสุมของกลุ่มวัยรุ่น
ลุงชมยอมรับว่าสมัยก่อนมีเยอะพอสมควร
โดยเฉพาะวัยรุ่นที่มามั่วสุมยาเสพติด
แต่ปัจจุบันลดน้อยลงเนื่องจากสำนักสงฆ์แห่งนี้ไม่ได้ถูกปล่อยทิ้งร้างแล้ว
หลังจากทีมข่าวใช้เวลาเดินสำรวจภายในสำนักสงฆ์ร้างโดยใช้เวลากว่า สี่สิบห้า นาที
ก็ไม่พบสิ่งผิดปกติหรือวิญญาณชั่วร้ายสิงสถิตอยู่ภายในหุ่น
มีเพียงหุ่นบางตนที่มีหน้าตาแปลกประหลาดและดุดัน
นอกจากนี้ก็มีเพียงเสียงบรรดาแมลงน้อยใหญ่ที่ร้องอยู่บนต้นไม้
หรือคำเล่าขานความน่ากลัวที่บอกต่อกันมา
จะเป็นเพียงคำกล่าวอ้างที่เกินความจริง
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน